ค่าไฟจะขึ้นอีกยี่สิบแปดเท่า

คือต่อไปเนี่ยคำถามคือ
เงินเดือนคนอะมันจะพอจ่ายค่าน้ำมันค่า

ในขณะที่ค่าเงินบาทของเราก็อ่อนตัวลงเยอะ

หลายหลายอย่างก็คือต้องดูกันแบบมากมากมากอะค่ะ
วันนี้คุณคมกริจเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเปิดเผยว่า
แนวโน้มค่าไฟฟ้าผันแปรไอ้ตัวนี้แหละคือตัวที่บอกหน้าร้อนค่าไฟจะขึ้น
ไอ้ตัวค่าไฟจริงมันอาจจะไม่ขึ้นหรอกแต่ไอ้ตัวค่าไฟฟ้าผันแปรเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงถูกต้องไหมฮะ
สำหรับการเรียกเก็บค่าไฟฟ้าในรอบเดือนกันยายนถึงธันวาคม
หน้าหนาว เรารู้สึกว่าเย็นเย็นหน่อย ถูกต้องไหมคะ

กัญญาถึงตุลาเนี่ยถ้าสมมุติคุณย้อนกลับไปจริงมันเป็นช่วงที่ค่าไฟถูกนะ อืม
แต่หลังจากนี้ปุ๊บ เขาบอกเลยว่าจะประกาศให้ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมเนี่ยเบื้องต้นต้นทุนปีนี้มันปรับตัวสูงขึ้น
คือหนึ่งค่าน้ำมันมันสูงขึ้นคาดว่าค่าไฟฟ้าในรอบใหม่หรือรอบปลายปีเนี่ยจะปรับขึ้นสี่สิบสตางค์ต่อหน่วยฮะ
หนูกำลังคิดถึงถึงค่าไฟที่จ่ายทุกเดือนอยู่แล้วคือถ้าลองบวกไปอีกต่อหน่วยก็
ก็เออเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่าไฟฟ้ามันก็จะเป็นสี่บาทสี่สิบจากตอนนั้นที่เราประกาศกันช่วงนั้นสามบาทกว่า
เดี๋ยวขึ้นไปสี่บาทถูกต้องไหมตอนนี้มันจะขึ้นไปสี่บาทสี่สิบค่ะ
โดยค่าไฟฟ้าผันแปรหรือค่า เอฟ ที เนี่ยงวดสุดท้าย
จะปรับขึ้นไม่ถึงแล้วกันใช้คำว่าไม่ถึงห้าบาทต่อหน่วยแล้วกัน
แต่ปรับขึ้นนั่นแหละ และการปรับขึ้นในรอบนี้ยังไม่รวมกับภาระที่การไฟฟ้าผลิต
ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจะต้องแบกรับเอาไว้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่น ล้านบาท
ซึ่งหากรวมในส่วนนี้แล้วจะส่งผลให้ต้นทุนไฟฟ้าแท้จริงเนี่ยปรับขึ้นไม่ใช่สี่สิบสตางค์
ค่ะ จะปรับขึ้นอีกบาทหนึ่งต่อหน่วย บ้านคุณใช้กี่หน่วยกลับไปดูบิน
บินอยู่ใกล้ใกล้ตัวไหมลองดูบิน เดี๋ยวขึ้นรถไปดูก่อน ใส่ในรถไว้อยู่ ได้ด้วยนะ
แอปก็ได้แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาจะดูที่บินแต่โอเควันนี้คุณเช็ด
คุณเรายังดูเบนกันอยู่ถูกต้องไหมแอปที่จริงเรามีแอปของการไฟฟ้าอยู่
คุณเข้าไปดูในแอปก็ได้คุณดูในบินก็ได้ว่าคุณเนี่ย
ใช้ไฟกี่หน่วยเขาจะมีการเปรียบเทียบให้คุณเลยว่าในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
มันจะเอ่อเราใช้ไปกี่หน่วยคุณดูแล้วกันหลังจากนี้ปุ๊บมันจะปรับขึ้นอีกหน่วยละบาท
จะเริ่มเมื่อไหร่คะเนี่ย นะฮะซึ่งในส่วนของกกพเนี่ยไม่มีงบประมาณในการเข้ามาดูแลส่วนนี้
แต่พยายามบริหารต้นทุนการผลิตไฟฟ้าให้มีราคาถูกลงให้สมเหตุสมผล นะ น้ำขึ้นมา น้ำ
โดยที่ไฟจะต้องไม่ดับ คือไม่รับมีโอกาสไปลาว อย่าง ที่บอกลาวนี่คือบางที่เนี่ย ขึ้นขึ้นฟูเฟรมก็ได้ลูก ค่ะ
เขาจะดับไฟเป็นช่วงช่วงเลยนะคะแบบเฟสปกติบางทีเดี๋ยวนี้คนมันเปลี่ยนเป็นสามเฟสสี่เฟส
บางทีเขาปล่อยไม่ครบเฟสก็ทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องไฟฟ้าเนี่ย
มันก็จะเบาลงประเทศไทยของเรายังไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
แต่ตรงนั้นปัญหาเขาคือเขาไม่มีน้ำมัน
แต่วันนี้ของประเทศไทยของเราเนี่ยก็คือน้ำมันมันสูงขึ้นใช่ค่ะ
มันก็คือต้นทุนของการไฟฟ้าก็เลยสูงขึ้น
แต่โอเคล่ะสิ่งหนึ่งคนทั้งประเทศก็ต้องช่วยกันแบกรับภาระนี้เหมือนกัน
ใช่ อันนี้จริง จาก มาตรการไหมอะ
นายกลุงตู่นะคะ อะหนูดูสิคะมาตร
ภาคประชาชนทำอะไรได้บ้างมาดูพร้อมกันนะคะทุกคน
ภาคประชาชนค่ะปิดปรับปลดเปลี่ยนปิดไฟอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้
แล้วก็ปรับแอร์ที่ ยี่สิบหก องศา ปกติบางคนขี้ร้อนก็จะเปิดแบบ สิบเก้า ยี่สิบ บ้าง
ให้ปรับเป็นที่ยี่สิบหกองศาแล้วเขาบอกว่าให้เปิดพัดลมช่วย

ก็เหมือนเดิมอะกลับมาเหมือนเดิมอะแพทเทิร์นเดิม

ส่วนภาคเอกชนและอุตสาหกรรมทำอะไรได้บ้าง
เปิดปิดเครื่องปรับอากาศให้เป็นเวลาไม่ได้เปิดตลอดแล้วก็
ปิดป้ายไฟโฆษณาหลังสี่ทุ่มเพราะมันใช้ไฟเยอะป้ายไฟ
โฆษณา เนี่ย เอาง่ายนะดูมาตรการแล้วเนี่ย
จริงจริงคือมันก็แอบถึงทางตันเหมือนกันเนอะ มันอืม

คือทั่วโลกเป็นหมดจริงแต่นี่คือประเทศไทยของเรา
อิญมันเป็นเมืองร้อนแล้วก็มันมีทุกข้าวของทุกอย่างอะ
วันนี้ภาระประชาชนของเรานอกจากโอเคละ
ค่าน้ำมันเราเข้าใจหมูเห็ดเป็ดไก่โอ้ต้องดีใจหนู
ค่ะหนึ่งลอตเตอรี่ขายในเป๋าตังค์หมดหมด
คนจะดีใจหรือเสียใจเดี๋ยวค่อยตอบกันเนาะนะฮะ
ก็จะเพิ่มเป็นสิบล้านใบถูกต้องไหม สอง ใช่ค่ะ
ไข่ไก่กำลังจะล้นตลาดไข่ไก่จะถูก
ถูกลงอืมก็
เอ๊ะทำไมพวกเธอทำหน้าใส่ฉันกันอย่างนั้นนะ

มันก็แปดสิบเอ็ดบาทแล้ว อาทิตย์ที่แล้วเราประกาศ ไฟก็ขึ้น

อย่ามองแรงใส่ฉันฉันเป็นผู้ประกาศข่าว

น้ำเปล่ากินไข่ในน้ำเปล่าใช้หม้อทอด
ไฟฟ้าเทปุ๊บไข่มันก็ลงข้างล่างแล้ว ใช่ใช่เพราะมันเป็นร่องร่องรูรูไม่งั้นต้องหุ้มฟอยล์ก่อน แล้วไม่ต่อเป็นไข่ยังไง ทอดไข่ในน้ำ ไข่ในน้ำอะโอเค
หรือใช้กระทะแบบเป็นอะไรที่เมื่อก่อนขายกันในทีวีเอางัดออกมาใช้

อืม แต่เขาบอกว่าที่ยุโรปอะน้ำมันมะกอก

เพราะที่นู่นเนื่องจากน้ำมันพืชน้ำมันอะไรอะ

ว่าเกษตรกรทุกคนจะต้องกลับไปคิดใหม่ทำใหม่ว่า
ไอ้ครัวครัวโลกของครัวของโลกเนี่ยมันจะต้องอยู่ที่ประเทศไทย
แล้วเราจะทำกันยังไงให้มันเป็นสากล
ถึงครัวโลกแล้วทุกวันนี้ในบ้านไม่มีกินเลยแม่ครัวโลก สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา